เอาคุณผู้ชมคะเงยหน้ามองจอกันหน่อยดีกว่า
จะชวนคุณผู้ชมไปจ้องชวนคุณผู้ชมไปดู
เขาบอกว่าเป็นปฏิหาร เป็นอภินิหารขันน้ำมนต์เดือด อะไรฮะ
คุณสืบสกุล นี่ค่ะตอนที่พระกำลังทำพิธีอยู่เนี่ยเห็นไหมคะ ยังไงฮะ
เห็นมือใช่ไหมถือเทียนอยู่แล้วกำลังทำพิธีบริกรรมคาถา
คุณผู้ชมสังเกตในขันให้ดีตอนนี้น้ำยังนิ่งอยู่นะ
เดี๋ยวรอดูจ้องดูอีกแป๊บนึงค่ะเห็นไหม
น้ำเริ่มมีการสั่นไหวมีการกระเพื่อม
คนก็เลยบอกว่านี่แหละคือขันน้ำมนต์เดือด
มันเกิดขึ้นได้ยังไงในเมื่อมืออีกข้างนึงเนี่ย
ก็เหมือนจะประนมอยู่แล้วคุณเห็นพระอีกรูปหนึ่งไหม
ที่จ้องมองอะทุกคนดูคลิปนี้คลิปนี้เนี่ยนะคะ
เป็นพิธีกรรมของพระสงฆ์คณะหนึ่งที่กำลังสวดมนต์บริกรรมคาถา

เป็นคนร่ายมนต์หยดน้ำตาเทียนลงที่ขัน
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ภาพแบบนี้ค่ะน้ำมันสั่นไหวได้
ทีนี้เพจแม่ทัพลิงอินร่างทรง
ซึ่งเป็นเพจแฉพวกพฤติกรรมร่างทรงแล้วก็พฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสม
เอาคลิปนี้มาแชร์เขียนแคปชั่นเขียนข้อความเอาไว้แบบนี้
บอกว่าวิชาน้ำมนต์เดือดพร้อมวงเล็บด้วยนะ
บอกว่าน่าจะเป็นการใช้นี่มุมนี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นค่ะ
ใช้นิ้วเท้าน่ะ ขยับเขียขยื่นขันน้ำมนต์
ใช้นิ้วเท้าเนี่ยดันดันขันน้ำมนต์

อันนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมใต้ขันน้ำมนต์เอาจริงมีผ้าขนหนูนุ่มรองอยู่ผืนหนึ่งใช่ไหมแล้ว

คือเท้าของพระท่านทำให้น้ำมนต์เดือดได้
คือไปเหมือนกับกระแทกเคลียร์

ก็เลยมีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบคลิปนี้ด้วยนะ
คลิปนี้เป็นคลิปเก่าเมื่อเก้าปีที่แล้ว
พระในคลิปเนี่ยท่านเป็นพระจริง
ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกท่านว่าหลวงพ่อน้ำมนต์เดือด
ทีนี้เวลาท่านบริกรรมคาถาเมื่อไหร่เนี่ย
มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ
ขันน้ำมนต์ก็จะสั่นก็จะสะเทือนแบบนี้

เป็นท่านเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่มุกดาหาร
แล้วท่านเนี่ยเพิ่งละสังขารไปเมื่อปีที่แล้ว
ยืนยันว่าเป็นคลิปเก่านะคะ